คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ที่หวานหวาน
ก่อนแต่งว่าหวานแล้วหลังแต่งหวานเวอร์ยิ่งกว่าค่ะ
สำหรับขนมจีนกุลมาศและคุณสามีเคนสารศาสตร์นะคะ
คือคู่นี้เนี่ยเขาหวานกันมากอยู่แล้วนะคะ
หนุ่มเคนเขาคอนเฟิร์มเองเลยว่าสาวขนมจีนเนี่ยนะทำหน้าที่ศรีภรรยา
คอยดูแลเอาอกเอาใจเทคแคร์ดีสุด
สุดฝากสาวขนมจีนเองก็อวยสามีกลับเหมือนกัน
แต่หวานขนาดนี้เบบีล่ะคะเมื่อไหร่จะมาสักที
เพราะว่าฝ่ายคุณภรรยาเนี่ยตอนนี้คือเขาขอไว้ก่อน
ขอทำงานให้เต็มที่ขอเคลียร์งานให้จบ
ปุ๊บเนี่ยจะปั๊มทายาทให้ทันสิ้นปีนี้แน่นอนค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ปล่อยเลยค่ะเพราะว่ายังทำงานค่ะติด
เพิ่งปิดละครไปเรื่องหนึ่งเหลืออีกสองเรื่อง
โอเคครับโอเคให้เขาเคลียร์งานก่อนตอนนี้
จะได้แบบว่าวางแผนกันได้เรื่องการมีลูกอะครับ

เขาอาจจะอยากมีลูกหลายคนมากกว่าผมหน่อย
เราเป็นลูกสองคนแล้วเป็นมีน้องสาวอีกคนนึ
เราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสามคน
มีผู้ชายคนผู้หญิงสองหรือว่าผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
มันน่าจะแบบทำให้เขาแบบมีเพื่อนรักกันอะไรอย่างนี้
ไหวไหมคะ แข็งแรงไหมคะคุณ ไหว แข็งแรงสิพี่แข็งแรง
เริ่มปล่อยปลายปีค่ะแต่ว่า

ก็ค่อยแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเธอก็บอกเอาไว้ว่าปลายปีนี้แหละ

อ่านะคะเราก็รอด้วยแล้วกันนะคะ